พาไปเที่ยวรีสอร์ทค่ะรีสอร์ทนี้อยู่ที่เชียงใหม่
ปกติมันก็จะมีลำทานนั้นไหลผ่านกลางรีสอร์ท โอ้ดีบรรยากาศดี
บรรยากาศดีค่ะแต่พอไปเที่ยวคราวนี้เจอน้ำป่าหลาก
ทำยังไงติดอยู่ในรีสอร์ทแบบนั้นค่ะ
บอกเนี่ยไหลผ่านเอื่อย สบายสบาย ครูน ใช่ และนี่เมื่อกี้ได้ยินเสียงป่ะ ใช่ค่ะน้ำมาแบบ
มาเร็วมาก ใช่ไม่ใช่แค่หน้าห้องคือเจิงเข้ามาถึงห้อง แล้วเข้าห้องแล้ว
ทำไงนั่งยืนอยู่ที่พื้นนี่คือขาเปียก

ทั้งเจ้าของรีสอร์ทเลยอะ แล้วเหตุการณ์นี้ที่ช็อกเพราะอะไรนักท่องเที่ยวกลายเป็น
เชียงใหม่นะน้ำป่าทะลักเข้ามาเร็วมาก
แล้วก็มีคนติดอยู่ในรีสอร์ทรีสอร์ททางรีสอร์ทบอกว่า
ไงรู้ไหมน้ำสูงมากเข้ามารับไม่ได้จริง
ก็ต้องถ่ายคลิปแบบนี้ขอความช่วยเหลือค่ะแต่ล่าสุดคุณผู้ชมค่อยเบาใจ

คือถ้าเกิดใครที่ไปที่รีสอร์ทพราวภูฟ้าเนี่ยจะรู้เลย

แล้วพอฝนตกหนักแบบนี้น้ำป่าหลากมาแบบนี้

โอ้โห ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจริงขนาด เธอเป็นพนักงานต้อนรับอะ
ยังเกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วน้ำมันมาเร็วมาก
เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อกี้ไม่ใช่แค่น้ำไงโครนมันมาด้วย
ท่อนซุงท่อนไม้ใบไม้มาด้วยก็ต้องรีบย้ายลูกค้า
แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าทุกคนปลอดภัยนะคะ ส่วนอีกที่หนึ่งค่ะ
พาไปดูยังอยู่ที่เชียงใหม่นี่แหละ ครับ
แต่ผู้ชายคนนี้เขาติดอยู่ในบ้านที่หมู่แปดตำบลป่าแดดที่อำเภอเมืองค่ะ
โอ้โห น้ำ เต็มบ้านเลยของลอยหมดแล้วครับ แล้วดูสภาพสิ ดอมเห็นไหม ใช่ค่ะ
เออก็โพสต์ขอความช่วยเหลือลงเฟซบุ๊กนี่แหละค่ะ
ไม่นานเนี่ยนะเขาก็คือพอหลังจากโพสต์ไปเขาเขียนแคปชั่นด้วย
บอกว่าโพสต์สุดท้ายก่อนแบตหมดโดนตู้เย็นทับเข่าซ้ายเข่าบว
งอไม่ได้ใครเห็นโพสต์เนี่ยดูสิบวมแบบนี้เข่าฝั่งซ้ายบวมฝั่งขวาเห็นไหม
เออแล้วก็บอกว่าผมขอเทียนเอาไว้จุดตอนกลางคืนกับถุงดำเอาไว้ถ่ายหนักหน่อยครับ

โพสต์ห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะทีนี้คนแชร์กันเพียบเลย
ส่งข้อมูลไปขอความช่วยเหลือต้องให้เทศบาลตำบลป่าแดดเนี่ยไปช่วย
แล้วล่าสุดนี่นี่นี่ อดน้ำตา คลอเหมือนกันนะ มีคนไปช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว อ๋อนี่ไงพี่เขาโอ้ ฮะ
แล้วที่เข่าเนี่ยคุณหมอก็ต้องใส่เฝือกเนี่ยค่ะเห็นไหมใส่เฝือกอ่อนเอาไว้นะคะ
แล้วก็รอดูอาการต่อไปด้วยค่ะ